หลังจากที่มีชายชาวสเปนนั้นเอาตัวหญิงไทยคนหนึ่งไปขังไว้ในคอนโดย่านทองหล่อ
แล้วก็ใส่กุญแจมือกัดคอข่มขืนสำเร็จความไคร้แล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจก็สามารถรวบตัวได้ทันควันก็สามารถไปตรวจสอบประวัติ
พบว่าเข้าออกประเทศไทยมาแล้วกว่า สามสิบ ครั้งทีเดียวนะครับ
ผลตำรวจโทสุรเชษฐหักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ฐานะเป็นรองหัวหน้าศูนย์ปราบรามอาทยากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจนครบานทองหล่อ
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลในข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยผู้อื่นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อมีหญิงชาวไทยคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อ
เหตุเกิดสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
จากการสอบปากคำผู้เสียหายให้การว่าก็มีการนัดกลุ่มเพื่อนไปดื่มกินแล้วก็สังสรรค์กันที่ร้านสถานบันเทิงสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
จากนั้นก็เดินทางกลับไปที่พักโดยมีผู้ต้องหาตามไปส่ง
ต่อมาก็มีการขอเข้าห้องน้ำในคอนโด แต่เมื่อออกมาจากห้องน้ำพบเพียงผู้ต้องหาอยู่ในห้องเพียงคนเดียว
ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยนะครับเมื่อผู้ต้องหาเห็นอย่างนั้นก็เลยมีการเริ่มขืนใจ
ด้วยการใส่กุญแจมือก่อนที่มือแล้วก็บังคับขืนใจข่มขืนกระทำชำราว
รวมถึงทำร้ายร่างกายด้วยการกัดไปที่คอแล้วก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร้
ก่อนจะหลบหนีไปแล้วก็ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหารายนี้เดินทางเข้าออกประเทศไทยมาแล้ว สามสิบแปด ครั้ง
ล่าสุดก็คือหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
โดยนายจอร์สนั้นมีอาชีพเป็นนักการตลาด
ก็อยู่ในประเทศสเปนแล้วก็เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทย